คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ที่บุรีรำก็เป็นเรื่องแปลกดีค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบแปดเขาหายตัวไปจากบ้านสามวัน
คนในครอบครัวก็ตามหาว่าเอ๊ะเป็นตายร้ายดีหายไปไหน
แล้วช่วงเวลานั้นบังเอิญเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
แต่สภาพศพคือแหลกเหลวอะค่ะก็คือต้องให้ญาติพี่น้องมาดูศพอะ
พ่อของผู้ชายคนนี้ที่หายตัวไปจากบ้านสามวันไปดูศพแล้วอุ้ยเห็นรอยสัก
ลูกพ่อแน่เลยโอ้โหลูกประสบบัติเหตุเสียชีวิต
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา ระหว่างประกอบพิธีทางศาสนา อ่า ครับ
ลูกพ่อขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้านอ้าวเห็นรูปตัวเองวางอยู่หน้าโรงศพ
ถึงขั้นอุทานว่าอ้าวนี่เราตายแล้วหรือนี่
สรุปแล้วผิดคน ไม่ใช่ผู้เสียชีวิตคืออีกครอบครัวนึง ไม่ใช่
พ่อจำผิดนี่ค่ะ นายสำรวยยอดฟ้าอินค่ะ ครับ
ชาวบ้านที่อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรำนะคะ
เอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงโซเชียล
บอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถชนคนตายที่ถนนสายแคนดงสตึก
บริเวณบ้านหนองหัวแคนสภาพศพคือแหลกเหลวนะคะ

ก็มีญาติของนายสงัดสายวันอายุสามสิบแปดไปดูศพ
เพราะว่านายสงัดเนี่ยหายตัวไปจากบ้านสามวัน
พอญาติไปดูศพโอ้โห สงสัยว่านายสงัดแน่เลย
แต่ศพนี้พ่อบอกขอดูหน่อยสิ

จำได้ว่านี่คือรอยสักลูกนี่

ว่าลูกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะคะ
นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
ปรากฏว่านายสงัดขี่รถกลับบ้านเนี่ย
รอยสักเขาครับขี่รถจักรยานยนต์กลับมาบ้าน
สงัดบอกว่าผมไปนอนบ้านเพื่อนมาสามคืน
ไปช่วยเพื่อนกรีดยาง
นี่คือนายสงัด พอมาถึงบ้านทุกคนตกใจ

นายสงัดบอกว่าอ้าว รูปตัวเองตั้งอยู่หน้าศพ ครับ
แต่ว่าถามเขาเอา งานผู้ใดล่ะคือกลางเต็นท์คือเหตุอย่างงานผู้ใดไอ้หลานตาย เออว่าค่อยตาย
ว่างานผู้ใดว่าข่อยตาย เจ้าคิดว่างานหยังเจ้าตอนแรกอะ ก็ว่างานนี่หยังว่าแต่หลานตายเฮ็ด พ่อแม่ข่อยเฮ็ดพี่น้องข่อยตาย
ก็ถามว่าหูบอว่าน้องมีมีอันตำหนิหมองไหนแน่
เพราะว่าบ่สามารถเบิ่งหน้าตาได้
บัดนี้ฉันก็ว่าน้องชายฉันเคยถือฟันแต่เป็นวัยรุ่น
เพิ่นสิมีแผลเป็นอยู่หม่องหม่องหลังมือ
แต่เพิ่นไปเบิ่งศพแล้วเขาปีนเบิ่งมันก็มีแผลเป็นดังที่ฉันเว้า
อยเปอร์เซ็นต์ก็เลยเอาหมู่พวกของน้องแล้วก็ญาติพี่น้องไปเบิ่งทุกคนยืนยันซอยกัน
โอ้โห พ่อของนายสงัดที่ไปรับศพผิดตัว
ก็บอกว่าก็จะเอาเงินชาปนกิจศพที่เบิกมาจากหมู่บ้านเจ็ดหมื่นบาทไปคืนนะ

หลังจากนี้ก็คงจะมีแต่เรื่องดีละมั้ง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดผู้ใหญ่ทวินอายุห้าสิบ
บอกว่าก็วันเกิดเหตุพ่อของนายสงัดยืนยันเองว่าเป็นศพลูกชาย

ตำรวจก็เลยมอบศพให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนา
เหตุการณ์นี้ก็ถือเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ก็ต้องดูเรื่องของศพให้ดีให้ชัดเจนอะนะ
ว่าศพใครเป็นศพใครนะคะ คือหน้ามันดูไม่ได้แล้ว
คือหน้ามันดูเป็นผิดรูปแล้ว แต่ว่าผมก็เลยถามไปอีกก็บอกแกก็บอกว่าพ่อก็บอกว่าจำรอยสักได้ จำรอยสักที่แขนคือดูได้แค่นี้แต่ตัดสินตัดสินใจว่าใช่ถ้า
ถ้ามันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็ไม่อยากให้เป็นเหตุการณ์ต่อไปคือมันเสียเสียค่าใช้จ่ายไปแล้วก็อยากให้ ถ้าตายถึงโรงพยาบาลแล้วก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อน
ต่อรอยบอกว่าให้เอาให้เขาคืน

นี่นะคะญาติญาติชาวบ้านก็ผูกคอไม้ข้อมือ
สะดอกเคราะห์ให้นายสงัดนะคะตามประเพณีความเชื่อนะคะ
คนที่ตายจริงเนี่ยชื่อว่านายวุฒิชัยภูลวงอายุ
สามสิบห้า ปีเป็นคนหมู่บ้านใกล้ๆ

ส่วนครอบครัวนายสงัดนี่เขาก็คงจะอ้าวไม่เสียชีวิตก็ดีแล้ว
ก็เหมือนสะดอกเคราะห์ไปอะไรแบบนี้
ถึงบอกว่าไปไหนเนี่ยทำงงทำงานไปไหนเนี่ย

ใช่อย่าหายไปจนเขาตามหาเขาก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ